ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ
มีคนร้ายลอบยิงชาวบ้านในจังหวัดยาลาค่ะ

เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
และขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดูจุดเกิดเหตุ
ถูกคนร้ายวางระเบิดซ้ำอีกนะคะ
เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสามนาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพื้นที่หมู่ที่หกตำบลบาโระอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมีเหตุคนร้ายรอบยิงชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะคะ
นำกำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง

ในที่เกิดเหตุพบศพนายพิสิทธิ์ชัยสิทธิ์อายุยี่สิบสองปี
นอกจากนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย

ถูกยิงเข้าที่ลำตัวสองนัดขาซ้ายหนึ่งนัด
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
และช่วงเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และอยู่ระหว่างนำศพผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่
ขณะนั้นทหารพรานชุดปฏิบัติการ
ร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด
เข้าไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
จังหวะนี้แหละค่ะเป็นจังหวะที่คนร้ายกดชนวนระเบิดที่ลอบวางเอาไว้
ส่วน นายทหารนะคะที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามนายคือ
ทงศักดิ์ชุมเกตอาสาสมัครทหารพรานสมนึกรกไพร
อายุและอาสาสมัครทหารพรานนรงกรสุวรรณชาตรี
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยาลานะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพิสิทธิ์ผู้ตายและนายธนาวุฒิผู้บาดเจ็บ

ก่อนจะถูกคนร้ายใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิง
คนร้ายยังได้นำระเบิดมาวางไว้เพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่
และเมื่อทหารพรานมาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามฝ่ายปิดล้อมพื้นที่เลยค่ะ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายแต่ว่ายังไม่พบ
พลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรยะลาสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ทันทีนะคะ

และติดตัวกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายต้องการสร้าง
สถานการณ์ไม่สงบในพื้นที่
พันเอกธนาวีสุวรรณรัฐรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะเปิดเผยผลการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
บอกว่ากลุ่มคนร้ายมีด้วยกันสามคนแต่งกายด้วยชุดดำ
ก่อเหตุด้วยการขี่รถจักรยานยนต์มา
ส่วนทหารพรานถูกลอบวางระเบิดบริเวณฝ่ายกั้นน้ำ
จากจุดที่คนร้ายยิงชาวบ้านประมาณสี่ร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ไปพบระเบิดที่ใช้ก่อเหตุเป็นแบบแสวงเครื่องนะคะ
น้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม

แม่ทัพภาคที่สี่ได้แสดงความเสียใจ
มายังครอบครัวผู้เสียชีวิตและสั่งการให้ทุกหน่วย
เพิ่มมาตรการความปลอดภัยกับประชาชน
โดยเฉพาะชุมชนไทยพุทธและร่วมกับทุกฝ่าย
เร่งติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ